ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
นั้นเลิกกันกับเขา
เพลงเก่าแล้วแต่ลำไยบอกว่าตอนนี้หนูกลับมาแล้วแม่
ฮอตมากจริงนะคะลำไยหายทองคำคุณผู้ชม
ตอนนี้เธอกลับมายิ้มได้อีกครั้งแล้วล่ะค่ะ
ไม่ยิ้มได้ไงล่ะคะเพราะว่าตอนนี้เธอวิ่งงานวันหนึ่ง
งานตลอด สามสิบ วัน
เรียกว่ากินนอนใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนรถไปเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าช่วงสามปีที่ผ่านมานะคะงานทั้งหมดที่เคยแน่นเนี่ยค่ะ
เธอบอกเลยหายวับไปเลยค่ะ
เพราะโควิดนี่แหละค่ะเจ้าตัวต้องผ่านตัวเองเข้า
โลกออนไลน์เป็นแม่ค้าขายทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละค่ะ

แต่ว่าล่าสุดนะคะเจ้าตัวเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ
บอกว่าพี่จ๊ะพี่จ๋าตอนนี้เจ้าภาพเริ่มติดต่อมาให้จ้างงานแล้วนะจ๊ะ
วันตอนนี้นะคะเล่นดนตรีไปแล้วสิบห้าวันค่ะ
ตอนนี้ใจฟูมากนะคะมาบันเทิงไทยรัฐแบบว่าพี่คะลำไยสวยไหมคะ
แล้วที่สำคัญค่ะเจ้าภาพไม่ใช่มีแค่ในประเทศไทย
เพื่อนวงเพื่อนบ้านต่างประเทศติดต่อมาเพียบค่ะ
แต่เธอยังไม่ตกปากรับคำนะคะเพราะว่าหนูกลัวเรื่องโควิดอยู่ค่ะพี่

ยังมีคิวว่างอยู่ค่ะคุณเจ้าภาพรับสมัครนะคะ
เริ่มกลับมาค่ะต่างประเทศมีติดต่อเข้ามาค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่กล้าเท่าไหร่
เพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่ยังมีโควิดอยู่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นช่วงที่ปลอดภัยเราก็แบบอยากจะไป
แอบเสียดายแต่ว่าก็ก็ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็อาจจะก็อาจจะมีค่ะ โอ้สีเสื้อน้องแสบตาพี่มากเลย ค่ะ อะถาม สุด ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งละกันเห็นเขาหวานมากนะคะกับคุณปุ้ยแอลกอฮอล์ค่ะ
ช่วยกันทำมาหากินไลฟ์ทรงไลฟ์สดนะคะ
ที่แบบว่าเร่งทำงานเก็บเงินเนี่ยค่ะ
เตรียมวางรากฐานสร้างครอบครัวหรือเปล่า
ยังไม่ได้วางแผนตรงแต่งงานหรือว่าอะไรก็คือ
ดูกันไปเรื่อยคบกันไปเรื่อยค่ะ
ต้องบอกว่าต่างคนต่างแบบมีความสุขกับการได้ทำงานมากกว่า
เวลาแบบได้ขายของหรือว่าได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

เราทำหาวิธีทำยังไงให้เราแบบมีรายได้เข้ามาเยอะเยอะอ่า
สร้างแบบฐานที่มันมั่นคงก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนับสนุนน้องนะคะ น้องเป็นคนน่ารักเนาะ ใช่เป็นคนขยันทำมาหากินด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ